มาดูเรื่องของการหลอกซื้อทัวร์กันบ้างนะคะ
คุณสองคนเวลาที่จะไปเที่ยวซื้อแพ็คเกจทัวร์
มีวิธีการยังไงในการเลือกแพ็คเกจคุณสุภานี?
ถ้าดิฉันก็ต้องตรวจสอบบริษัท
หรือว่าซื้อบริษัทที่ไว้วางใจที่มีชื่อเสียงน่าเชื่อถือ
หรือที่เราเคยไปหรือมีคนแนะนำ
หรือว่าไปตรวจสอบทะเบียนการจดทะเบียนของเขาได้เลยไหม?
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชม
บางทีเราไม่ได้ตรวจสอบไงซื้อผ่านอินเตอร์เน็ต

เดี๋ยวนี้เขาเอาราคามาเป็นตัวตั้งนะคุณ

หมื่นกว่าบาทโอ้โหไปได้ไกลถึงไหนต่อไหนนะ
หลายประเทศหลายคืนที่เที่ยวเด็ดเลย
บางคันเอาตัวอะไรนะเครื่องบินมาพันกว่าบาท
ไปได้ถึงนู่นภูเก็ตฮ่องกง
ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้ไปจริงก็เศร้ากันแล้วค่ะ
เรื่องนี้ตำรวจท่องเที่ยวก็ได้จับกลุ่มสาว
รายหนึ่งที่เขาหลอกเหยื่อว่าไปเที่ยวได้
คือหลอกให้ซื้อทัวร์ออนไลน์เนี่ยนะคะ มูลค่าความเสียหายเนี่ยห้าล้านบาท แล้ว ก็เคยถูกจับดำเนินคดีเดียวกันเนี่ยนะคะแปดหมายถูก แจ้งความมาแล้ว ยี่สิบ คดีค่ะ โดยนางสาวณ อือฮึ เออ ครับ
อันชัยนันอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับ
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และประกอบกิจการนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็ถูกตำรวจท่องเที่ยวนะคะติดตามจับกลุ่มตัวได้

หลังจากที่ร่วมกับนางสาวอัญชาลีอินทรรักษ์

แพ็คเกจทัวร์ผ่านทางอินเตอร์เน็ตค่ะ
ในราคาที่ถูกกว่าบริษัทอื่น
แล้วก็มีคนหลงเชื่อซื้อแพ็คเกจจำนวนมาก
แต่เมื่อถึงกำหนดเวลาก็ไม่สามารถเดินทางไปได้นะคะ
ทีนี้เมื่อติดตามทวงถามเงินกลับ

มูลค่าความเสียหายห้าล้านบาท
โดยนางระวีวันโพเอี่ยมผู้เสียหายที่ถูกหลอกซื้อทัวร์

บอกว่าซื้อแพ็คเกจทัวร์ผ่านทางเว็บไซต์

เพราะว่าผู้ต้องหาอ้างว่าจะมีไกด์นำเที่ยวไปด้วย

แต่ทีนี้เมื่อถึงวันเวลาที่จะเดินทางเนี่ย
ไม่สามารถที่จะติดต่อได้เลย
แล้วไปที่บริษัทที่อยู่ในเว็บไซต์
ก็เจอเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนี่แหละค่ะ
บอกว่าบริษัทนี้ย้ายออกไปแล้วครับ
ก็ไม่สามารถติดต่อนางสาวนัทธอันซึ่งเป็นผู้ต้องหาได้
ก็เลยเข้าแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
โดยนางสาวนัทอันผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก็ได้กล่าวขอโทษผู้เสียหายทุกคน

ว่าจะชดใช้คืนให้ทั้งหมด
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกอาชยนไกรทอง

ก็ระบุว่าจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหารายนี้นะคะ
มีหมายจับในคดีลักษณะเดียวกันเนี่ย

ผู้ที่จะซื้อแพ็คเกจเดินทางไปต่างประเทศ

ผ่านกรมการท่องเที่ยวว่าได้รับอนุญาตหรือไม่ เพื่อที่จะป้องกันการถูกหลอกได้นะคะ อืมนะครับเดี๋ยวนี้เวลาเราเลือกซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทางโลกโซเชียลเนี่ยยอมรับตรงๆว่ากังวล กังวลจริงๆนะ อืม
ไม่รู้ว่าตัวเลขที่เขาบอกมา

บริษัทตั้งอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรกันแน่
เขาบอกจริงแล้วเข้าไปตรวจสอบได้นะ
ที่กรมทะเบียนการค้า

สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าบริษัทนี้มีจริงหรือเปล่านะครับ